นะครับวันนี้ก็มาพร้อมกับทีมงานที่ สละเวลาที่พอจะปลีกเวลาจากภารกิจหน้างานของเราออกมาได้มานั่ง ให้พวกเราเห็นว่าเราก็ยังทำงานกันอยู่ทุกเวลานะครับเมื่อคืนหลายๆท่านก็

พระองค์ท่านได้พระราชทานสิ่งของ สนับสนุนการปฏิบัติภารกิจของผู้ปฏิบัติงานในทุกด้าน
เพื่อให้การปฏิบัติงานราบรื่นและประสบความสำเร็จโดยเร็ว
สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวท่านยังพระราชทานโรงครัวพระราชทานและประชาชนจิตอาสาเราทำความดีด้วยหัวใจเพื่อดูแลครอบครัวของผู้สูญหาย
นะครับและปฏิบัติงานในถ้ำหลวงนางนอนตลอดเวลายังคงปลาบปลื้ม ให้แก่ ผู้ ปฏิบัติหน้าที่ของพวกเราอย่างมากพวกเราทุกคนนะครับขอน้อมกราบแทบพระบาทนะครับขอรับมานี่ ถ้างั้นพี่ยิงมา นี่เลย
การกรุณาธิคุณอย่างยิ่งนะครับ ในเหตุการณ์นี้นะครับ
ได้ปฏิบัติภารกิจค้นหาน้องให้พบโดยเร็ว
หลาย ๆ ประเทศได้ส่งความช่วยเหลือนะครับ สิ่งสำคัญที่สุด
ก็พระสันตะปาปาก็ยังส่งให้กำลังใจกับพวกเรามานะครับ
มายังถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอนแห่งนี้
บางประเทศส่งผู้เชี่ยวชาญที่จำเป็นในการค้นหามาอาสาช่วยกันนะครับ
วันนี้เป็นความภาคภูมิใจของพวกเราทุกคน ความร่วมมือร่วมใจกันในครั้งนี้นะครับ
ว่าผมเห็นว่ามันพลังอันยิ่งใหญ่ที่ประเทศไทยของเราก้าวหน้า ยั่งยืนต่อไปนะครับ
พวกเรานะครับสิบวันบางคนบอกว่าแป๊บเดียว บางคนบอกว่ามันเนิ่นนานเหมือนทั้งชีวิตนะครับ
วันของพวกผมนี่ยาวนานมาก ทุกภาคส่วนทั้งทหาร ตำรวจ พลเรือน เอกชน
และจริงๆแล้วก็คือประชาชนคนไทยทั้งประเทศนะครับรวมทั้งชาวต่างประเทศทุกท่านที่สนใจในข่าวนี้
ต่างระดมพลังกายนะครับพลังใจ ให้ เราช่วยกันได้
จนวันนี้เราประสบความสำเร็จอย่างงดงาม
แล้วผมเชื่อว่าทุกคนนะครับในประเทศไทย
พ่อแม่พี่น้องสื่อมวลชนทุกคนก็คงจะดีใจ
ผมเชื่อว่าทุกคนวันนี้ถึงแม้จะเหนื่อยมาสิบวัน
จะเป็นวันที่เรามีความสุขที่สุด

คงไม่มีอะไรที่มีความสุขมากกว่านี้ไปแล้วนะครับ
ที่เราทราบข่าวว่าน้องๆสิบสามคนยัง นะครับ
เราพบ เวลาประมาณสามทุ่มสี่สิบห้า นะครับ

ว่าพวกผมเดินเข้าไปในถ้ำนะครับ
ไปดูหน้างานเพราะเราได้รับรายงานว่า

แล้วก็จะเห็นว่าพอพวกเราคณะใหญ่เดินออกมาจากถ้ำ

ก็ก็จะเห็นว่าทุกคนยิ้มแย้มแจ่มใส
เพราะว่าสัญญาณข้างในบอกว่าจะมีข่าวดีนะครับ

ผมเชื่อว่าน้องๆสังเกตเห็นการออกอาการดีใจ

ผมเชื่อว่าถ้าใครถ่ายรูปไว้จะเห็นออกอาการอย่างออกนอกหน้าของพวกเราอย่างยิ่งนะครับ

ว่าประมาณสี่ทุ่มเศษซิลยืนยันว่าพบแล้ว นะครับ
ว่าประมาณสามทุ่มสี่สิบห้าเราพบเขานะครับ
เหตุการณ์ก็คือซิลได้เจาะทะลุที่ผมบอกนะครับ
ความยากตรงนั้นก็คือเจาะทะลุไปแล้ว แล้วก็เข้าไปที่หาดพัทยา
ที่หาดพัทยาปรากฏว่าไม่พบนะครับไม่พบนะฮะ
เพราะว่าน้ำท่วมสูง ที่หาดพัทยาน้ำท่วมสูงนะครับ
ซิลก็บุกต่อไปนะครับเข้าไปอีกประมาณสี่ร้อย สามสี่ร้อยเมตรประมาณนั้น
ใน ศัพท์ในถ้ำเขาเรียกว่าเนินนมสาว นะครับประมาณ สามสี่ร้อย เมตรในนั้น

ก็พบน้องๆนะครับเป็นที่ยินดีของทีมอย่างยิ่ง
ให้เครดิตนะครับของทีมของอังกฤษที่เข้าร่วมไปกันด้วย
ถ้าท่านสังเกตในคลิปจะมีการพูดเป็นภาษาอังกฤษ
ถ้าดึงถ้าอยู่ตรงนั้น อันนี้ต้องให้เครดิตนะครับ ทีมของต่างประเทศที่ช่วยกับทีมของเราอย่างร่วมมือกันอย่างยิ่งนะครับ
ที่เข้าตัวถึงตัวน้องได้ในก่อนพวกเรานิดนึงนะครับ

หลังจากที่เรายืนยันข่าวตรงนั้น พวกเราก็ confirm กันระหว่างศูนย์บัญชาการกับหน้าถ้ำจนชัดเจนว่าเรายืนยันข่าวตรงนั้น เราก็ได้รายงานทางหน่วยเหนือนะครับ
ท่านนายกรัฐมนตรีนะครับพลประยุทธ์จันทร์โอชานะครับ ท่านทราบข่าว ท่านยินดีอย่างยิ่ง
แล้วก็ท่านกล่าวขอบคุณในความตั้งใจและเสียสละของเจ้าหน้าที่ทุกภาคส่วนทุกฝ่ายนะครับโดยเฉพาะเจ้าหน้าที่ซีลที่เข้าไปถึงตัวน้องๆได้นะครับ
ทุกท่านต้องขอบคุณเหมือนกันท่านท่านสังเกตเห็นนะฮะ
ว่าสื่อมวลชนให้ความร่วมมือหน้างานเรายังเป็นอย่างดีนะครับ
ท่านขอบคุณมาด้วยนะครับร่วมที่ร่วมใจกันเอ่อ
ให้การ สนับสนุนในการปฏิบัติงานครั้งนี้
ท่านนายกมนตรีนะครับยังกำชับเจ้าหน้าที่ว่า
การดำเนินการยังไม่สิ้นสุดนะครับการดำเนินการต่อไป
ขอให้ดำเนินการด้วยความรอบคอบอย่างถึงที่สุด
ให้น้องได้ปลอดภัยร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ
อะไรที่เป็นความเสี่ยงขอให้เราพิจารณาอย่างดี
นะครับ แล้วก็เป็นกำลังใจของเราในการปฏิบัติหน้าที่
ให้สมบูรณ์ต่อไปนะครับแล้วท่านแล้วท่านก็ยังบอกว่า
เหตุการณ์นี้แสดงให้เห็นถึงความเป็นหนึ่งเดียวของชาวไทย
นะครับของคนไทยทั้งประเทศที่หากทุกคน
สำเร็จแล้ว ย่อมทำได้
สำหรับคนไทยนะครับภายใต้ร่มพระบารมี
ของสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สิบนะครับวันนี้จึงนับว่าเป็นวันดีของคนไทย
และ ชนทั้งสิบสามครอบ ครับกระผมนะครับในฐานะ
ผู้เหตุการณ์นะครับขอกราบขอบพระคุณพนักท่าน
นะครับ และ นะครับ ทหารบกและผู้บริหาร
ท่านนะครับที่ได้ให้คำแนะนำต่างในการปฏิบัติงาน
เป็นอย่างดีนะครับและความไว้วางใจ ให้ผมในฐานะ
ชาการเหตุการณ์ได้สั่งการอย่างอิสระในที่นี้นะครับ
เอ่อแล้วก็ขอบคุณนะครับทุกภาคส่วนจริงๆนะครับ
ผมเมื่อวานผมบอกจริงแล้วว่าผมจำไม่หมดนะครับทุกภาคส่วน
แต่ขอเอ่ยชื่อท่านหนึ่งแล้วกันนะครับ ก็คือพลเรือตรีอภกรอยู่คงแก้วนะครับ
ที่หัวหน้าหัวหน้าซิลนะฮะที่ผมบอกว่าวันอาทิตย์ที่ผ่านมาอาทิตย์นู้นนะฮะ
อาทิตย์นู้นภารกิจของเราเนี่ยเรามองแล้วเหมือนจะล้มเหลว
จะไปไม่รอดอยู่แล้วจนเราตัดสินใจที่จะขอประสาน
ขอซิลมาซึ่งซิลก็มาทันทีในคืนนั้นเป็นกำลังใจให้พวกเราที่ได้ทำงานกัน
แล้วก็ซิลก็ปฏิบัติหน้าที่อย่างเข้มแข็งนะครับ ผมจำได้ว่าซิลบอกกับผมว่า
ถ้าท่านจำได้ไม่เสร็จไม่ออกนะครับแล้วเขาบอกกับผมอีกว่า
อันนี้ส่วนตัวเขาก็บอกว่าน่าจะสำเร็จภายในยี่สิบสี่ชั่วโมง
อะไรอย่างนี้นะครับเขามีความมั่นใจสูงมากและน้องน้องซิลนะครับ
ที่มาหลายหลายคนยังไม่ได้ลงน้ำก็มีนะฮะคือคือชุดที่มาใหม่ใหม่ที่เป็นอาสา
บางคนก็ออกปลดประจำการไปแล้วก็ยังอาสามานะครับออกมานี่
คือล้นเลยถ้าท่านดูนะตอนแรกซิลมีเต็นท์เดียว
ตอนนี้ซิลทั้งทั้งแนวนะครับอันนี้ก็ต้องขอบคุณนะครับเอ่อ
แล้วก็ซิลจากต่างประเทศปฏิบัติการนำดำน้ำของทั้งอ่า
อังกฤษ สหรัฐอเมริกาจีนที่มาช่วยกันดำน้ำได้เป็นอย่างดีนะครับ
ภารกิจนี้ วันที่เรานั่งคิดกันเมื่อวันเสาร์นู้นหรือวันอาทิตย์นู้น
เราคุยกันเราเรียกว่าภารกิจที่เป็นไปไม่ได้ หรือเป็นไปได้ยากมาก
แต่วันนี้เราสามารถทำสำเร็จเมื่อคืนนี้นะครับ
มันเป็นอะไรที่ สถานการณ์ที่เลวร้ายที่ฝนตกทุกวันน้ำเติมเข้ามาทุกวัน
เราไม่สามารถที่จะสู้กับธรรมชาติได้แต่อย่างน้อยที่สุด
เราก็ใช้ความตั้งใจอุปกรณ์ที่เราเพียรหามาวันต่อวันนะครับ
เข้ามาสู้กับธรรมชาติถึงแม้เราไม่สามารถจะแต่เราก็บรรเทา
แล้วก็สามารถเข้าถึงตัวน้องๆเขาได้ ผมเชื่อว่าทีมงานของพวกเราทุกคน
พันกว่าชีวิตที่อยู่หน้างานทุกวันนะฮะ
เราได้สร้างประวัติศาสตร์ใหม่ ของการกู้ภัย และประวัติศาสตร์เนี้ย
ก็จะจาลึกอยู่ตลอดไปนะครับในประเทศไทยแล้วผมถือว่า
อาจจะเป็นของสากลด้วยนะครับ วันนี้ถ้าไม่ได้รับความร่วมมือ
จากทุกภาคส่วนจากประชาชนทั่วไป ไม่สามารถปฏิบัติงานได้นะครับ
น้องๆสื่อมวลชนที่กรุณาถอยรถให้ผมหมดนะครับ
ชาวบ้านราษฎรที่ยอมให้เราพร่องน้ำเข้าไปในพื้นที่ของเขานะครับ
อาสาสมัครที่ขนอุปกรณ์มาจากต่างจังหวัดนะครับ
มาถึงนี่ด้วยวัตถุประสงค์เพื่อมาช่วยเราเท่านั้น ชาวบ้านหลายท่าน
ที่เอาอาหารมาส่งที่อบตโป่งผาทุกวันนะครับ
มีอะไรที่ไม่สามารถกล่าวได้อีกมากมายนะครับที่เราจะต้องขอบคุณนะครับ
เดี๋ยวไว้วันหลังทำบัญชีแล้วจะเดี๋ยวเดี๋ยวแถลงข่าวจะมีบัญชี list หมดเลยนะครับ
ว่าจะขอบคุณใครบ้างนะครับ เอ่อผมเรียนว่า บริษัทครั้งนี้
เราจะเรียนรู้ เราจะถอดบทเรียน แล้วเราจะนำไป ให้ ทุกๆภาคส่วนได้ศึกษา
นะครับว่าบทเรียนนี้สอนอะไรกับเราบ้าง อย่างน้อยที่สุด
น้องเขาจะรู้ว่า ไม่มีใครทิ้งเขา นะครับ
สมกับที่เราบอกว่าคนไทยเราจะไม่ทิ้งกัน
เขาหายไปสิบวันเขาอาจจะ โดดเดี่ยว
อาจจะรู้สึกว่าไม่ได้หิวไม่ได้กินอะไรอยู่ในที่มืด
แต่เขามีพลังที่เขาเชื่อว่าพวกเราจะไม่ทิ้งเขา
เมื่อคืนเราพิสูจน์นะครับเราไม่ทิ้งเขา
เราระดมสรรพกำลังทั้งหมดร่วมกันสร้างประวัติศาสตร์แห่งความสำเร็จนะครับ
อีกสิ่งหนึ่งที่เป็นปัจจัยแห่งความสำเร็จท่านจะเห็นว่าผมยืนอยู่ในปัจจัยของความสำเร็จเสมอ
ก็คือว่าความชัดเจนของแผนงาน เมื่อเรามีแผนงาน
เรากระจายงานแตกออกเป็นงานหนึ่งงานสองงานสามเรามอบหมายผู้ใดไปแล้ว
เราต้องติดตามงานนั้นสม่ำเสมอ มอบหมายทีมสูบน้ำก็ต้องติดตามทีมสูบน้ำ
มอบหมายทีมซิลก็ต้องมอบก็ติดตามทีมซิล
มอบหมายทีมเดินในป่าก็ต้องติดตามทีมเดินในป่า
เรามีภารกิจมากมายแตกออกเป็นสิบกว่ามากกว่าสิบประการนะครับ
นั่นคือสิ่งที่เป็นปัจจัยแห่งความสำเร็จที่พวกเราชัดเจนนะครับ สำหรับผู้ที่อยู่หน้างานร่วมให้คำปรึกษาและปฏิบัติกับพวกเราตลอดไป
ตลอดมาจนเราได้คำแนะนำที่ดีปฏิบัติงานช่วยกันแก้ไขปัญหาประชุมกันทุกวัน
บางวันสี่ห้าทุ่มก็ยังประชุมไม่เลิกนะครับ ผมกราบขอบพระคุณท่านพลโทวิจักรสิริบรรศพนะครับ
พลตรีบัญชาดุริยพันธ์ผบมณฑลฐานบกที่สามสิบเจ็ดนะครับ
พลตรีนายแพทย์ปราโมท อิ่มวัฒนานะครับผู้แทนเจ้ากรมแพทย์ทหารบก
นะครับ ท่านพลตรีวุฒิชัยอิสระนะครับ แพทย์ใหญ่
กองทัพภาคที่สามนะครับ ท่านกอบชัยนะครับ บุญอรณะ
แห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชนะครับท่านพลตำรวจตรีชูรัตน์
ที่เป็นผู้กำกับดูแลจังหวัดเชียงรายนะครับที่ผมรับผิดชอบอยู่นะครับ
และทุกท่านที่กล่าวไม่หมดจริงๆแล้วมีอีกหลายท่านมากนะครับ
โดยเฉพาะฝ่ายทหารที่มีมาตั้งแต่ผบ.มณฑลจากพะเยา
มีมาตั้งแต่กองกำลังผาเมืองเพราะพื้นที่ตรงนี้อยู่ติดชายแดน
เป็นของกองกำลังผาเมืองกองกำลังผาเมืองก็จะรับผิดชอบ
การขนวัสดุอุปกรณ์การคุมพื้นที่ในเขตตอนในของถ้ำ
ส่วนผบมณฑลสาม ของพะเยาจะดูพื้นที่ในการสำรวจข้างบนนะครับ
อันนี้เราขอบคุณทุกท่าน ภารกิจถึงแม้เราจะดีใจ
วันนี้ภารกิจพบแล้วแต่ยังไม่สิ้นสุดนะครับ ภารกิจขั้นแรก
เราเจอแล้ว ภารกิจขั้นต่อไปก็ต้องกู้ภัย
นำน้องเขาออกมาให้ได้และส่งกลับให้เขามีชีวิตเป็นปกติสุขครอบครัวอยู่กับครอบครัว
น้องสามารถไปเรียนหนังสือกลับไปเรียนหนังสือกับเพื่อนได้นะครับ
วันนี้ทีมแพทย์ ทุกส่วน พร้อมที่จะตรวจร่างกายทั้งสิบสามคน
ว่าแต่ละคนมีสภาพร่างกายอย่างไรนะครับแล้วก็ประชุมหารือกันตั้งแต่เมื่อวานนี้แล้ว
นะครับ ความคืบหน้าจากการหารือเบื้องต้นนะครับ
ในเชิงการแพทย์ในการประเมินงานสนามเนี่ย เราจะแบ่งน้องๆออกเป็น
ความเจ็บป่วยที่ต้องดูแลเนี่ยระดับแดงเหลืองหรือเขียว
แดงนี่คือเจ็บป่วยมากสูงสุด เหลืองปานกลางเขียว ถือว่าสบายๆ
เมื่อวานนี้ยังไม่เป็นทางการนะครับเราประเมินว่าส่วนใหญ่จะอยู่ในระดับเขียว
นะครับ อาจจะมีน้องบางคนอาจจะเจ็บหรือบาดเจ็บเล็กน้อยหรืออาจจะขึ้นถึงระดับเหลือง
แต่เรายืนยันว่าไม่มีน้องคนใดอยู่ในระดับแดงนะครับ
อันนี้เรายืนยัน แต่จะให้ยืนยันแบบร้อยเปอร์เซ็นต์ว่ามีกี่คนกี่คนผมยืนยันไม่ได้เพราะว่าทีมซีลที่เข้าไป
เวอร์น้องๆจนถึงณเวลานี้ยังไม่ได้ออกมานะฮะ จนถึงณเวลานี้ยังไม่ได้ออกมา
อาจจะเดี๋ยวผมอาจจะรอประชุมตอนสักเก้าโมงเช้าหรืออะไรอาจจะอาจจะรู้ข้อเท็จจริงเพิ่มเติมนะครับ
แต่สิ่งที่ นำเข้าไปให้น้องๆเขาแล้วคืออาหารบางส่วนนะครับ
Power Gel ที่เป็นอาหารเสริมนะครับ ยาที่ให้เป็นเกลือแร่นำเข้าไปแล้ว

ตัวเขา แซลมอนเบื้องฐานเบื้องต้นพื้นฐานเรายาพื้นฐานเข้าไปก่อน
ก็คุณหมอมีความเห็นว่า เอ่อ เราควรจะให้ยาทุกประเภทกับน้องๆเขาเบื้องต้นนะครับ
เพื่อป้องกันการติดเชื้อและเพื่อป้องกันการเจ็บป่วยอื่นๆแล้วเดี๋ยวเมื่อนำน้องเขาออกมาได้แล้ว
เราจะมา evaluate เขาอีกนิดหนึ่งแล้วค่อยส่งต่อไปอย่างไร แต่เราประเมินน้องทุกคน
เราจะส่งไปรักษาตัวที่โรงพยาบาลเชียงรายประชานุเคราะห์ทุกคนนะครับ
ถ้าดูระดับนี้แล้วไม่ห่วงว่าต้องส่งไปไกลกว่านั้นนะครับเอ่อ
เราจองห้องพิเศษสำหรับน้องเขาเรียบร้อยแล้วนะครับ
รถพยาบาล สิบสาม คันพร้อมเครื่องอุปกรณ์ทุกอย่างนะครับ
เรามีรถรับส่งนะครับที่จะรับญาติพี่น้องนะครับ
น้องคนหนึ่งเราจะให้ติดรถรถรถที่ตามรถพยาบาลไปนะฮะ
หนึ่งคนต่อสี่คนที่จะไปติดตามน้องๆไปดูแลรักษาถึงโรงพยาบาลได้ นะครับ
ตรงนั้นก็ เอ่อ ก็กลับเรียนว่าเป็นข้อมูลนะครับ
อย่างที่ผมบอกว่าเอ่อถ้าจะยืนยันเป็นกี่คนกี่คนเนี่ย
ยังยืนยันไม่ได้เพราะน้องน้องซิลยังไม่ได้ออกมานะครับเอ่อ
ข้อสงสัยที่หลายท่านอาจจะอยากจะถามว่าแล้วเมื่อไหร่ จะได้ออกได้
วันนี้ไหม วันนี้ไหมนะครับ ก็ยังยืนยันว่า เราประชุมกัน
เรายังยืนยันว่าการที่จะนำน้องเขาออกมาจะต้องมีความปลอดภัยร้อยเปอร์เซ็นต์
เราอุตส่าห์กู้ได้ถึงขนาดนี้แล้วค้นหาได้ถึงขนาดนี้แล้ว
เราจะไม่ปล่อยน้องเขาหลุดมือนะครับเราจะยืนยันว่าถ้าน้องเขาปลอดภัยร้อยเปอร์เซ็นต์
เช่นถ้าน้ำยังเยอะอยู่แล้วเราจำเป็นต้องพาน้องเขาออกมา
ต้องฝึกให้เขาว่ายน้ำได้ก่อนแล้วเราจะใส่หน้ากากพิเศษที่เรามีไว้
ให้น้ำเขาออกมาได้หรือไม่ คนที่จะประเมินคือซีล
ว่าจะพาน้องเขาออกมาได้หรือไม่นะครับเอ่ออันนั้นก็โดยรวมเป็นอย่างนี้
การสูบน้ำยังสูบต่อ เราต้องการพร่องน้ำให้เร็วที่สุด
นะครับวันนี้ทีมสูบน้ำของทีมพี่บัญชาก็ยังสูบอยู่
จะเห็นว่าพี่บัญชาไม่ได้ยืนนั่งอยู่ตรงนี้
แต่พี่ประชายังอยู่หน้างานสูบน้ำทุกชั่วโมงนะครับ
เมื่อสักครู่ก็โทรมาบอกผมว่าน้ำมันเหลือถังสุดท้ายแล้ว
ถ้าไม่ป้อนลงไปเดี๋ยวเครื่องสูบน้ำมันดับ
แล้วน้ำมันจะไม่หลบไม่หมดนะเดี๋ยวท่านจะกู้ภัยไม่ได้นะ
เมื่อกี้ก็โทรหาผมนะครับว่าขอน้ำมันไป
นี่ก็ยังยืนยันว่าการพร่องน้ำก็ยังอยู่ ภารกิจอื่น
การสำรวจการเจาะถ้ำหรือการเดินอะไรก็ตาม ในชั้นนี้
ถ้ายังไม่ชัดเจนว่าทางออกใดที่เป็นทางเลือกเดียวแล้ว
เรายังจะไม่สั่งยุติการปฏิบัติการทุกอย่างจะเดินหน้าต่อไป
นะครับคิดง่ายๆว่า นำอุปกรณ์ต่างๆขึ้นไปบนดอยแล้ว
นะครับเราขนส่งขึ้นไปบนใช้ยานพานะอากาศยานขนส่งขึ้นไปแล้ว
เอาคนเดินเข้าไปแล้วเอาอุปกรณ์ไปเจาะแล้ว
ถ้าถอนมาก็ก็อาจจะเสียโอกาสนะครับ
เราก็คงจะยืนปฏิบัติงานในเบื้องต้นไปก่อน
จนกว่าจะมีคำยืนยันว่าเราออกทางหน้าถ้ำได้แล้ว
และถึงจะยุติหรือเราจนมั่นใจว่าเอ่อ
ภารกิจอื่นไม่จำเป็นแล้วเราถึงจะสั่งยุติ
ในชั้นนี้ผมยังยืนยันว่าภารกิจอื่นจะเดินเข้าไปเอ่อ
ยังยังขนานกันอยู่เพียงแต่ว่าการลด
อาจจะลดจำนวนคนอาจจะลด ผู้ปฏิบัติลง
อาจจะไม่เสริมเครื่องมือเข้าไปแล้วอันนั้นเป็นอีกเรื่องหนึ่ง
หรือแม้แต่ที่เมื่อวานนี้ที่อยู่ตรงเนี้ยเราจะเห็นว่า
อุทยานได้มารายงานเรื่องการผันน้ำในในคลองออกไปนะครับ
เราก็ยังยืนยันว่าถ้าวันนี้มีคลองใดเทเข้าไปอีก
เราก็จะปฏิบัติงานเรื่องนี้อยู่นะครับเอ่อ
แผนฟื้นฟูต่างของน้องเขาก็เรียบร้อยนะครับ
มีความพร้อมสมบูรณ์แบบนะครับคงไม่รถติดแบบวันนั้น
แต่ก็ขอความกรุณาว่าขอความกรุณาทุกท่านนะครับ
ที่จะให้ความร่วมมือทางด้านจราจรเป็นอย่างดีเรารักษาไว้ สามสี่ วันแล้ว
ผมกลับขอบคุณจริงสำหรับหน่วยประเทศต่างที่เข้ามาช่วยเรา
นี่คือสิ่งที่พวกผมรวบรวมได้ในระยะเวลาสั้นก็คือตั้งแต่เจอน้องเขา
จนถึงตอนนี้นะครับก็ ขออนุญาตรายงานตามนี้นะครับ
อาจจะเดินมาพูดคุยกับน้องๆพวกเราอย่างเป็นกันเองนะครับผม
ถือว่าวันนี้เราประสบความสำเร็จแล้วนะครับ
ก็คงจะขออนุญาตแถลงแค่นี้ก่อนเพื่อจะให้ไม่ตกข่าวตอนเช้านะครับ